อืม

แม่กับแม่ กับแม่แค่

เหมือนเป็นกันนั่นแหละ
คะ เต่า เต่า เต่า
เต่าเหรอ เต่าเหรอ

กลัว ไม่ ว่าไง พอไปกลัวไหม
คะชี้มีอะไรคะ มีอะไรนะเห็นอะไร เห็นอะไร พี่

โรงแรมที่เช่าที่จองค่ะ

ไม่ลงมันร้อนมัน ไม่ใช่มันร้อนไงมันร้อนมันร้อนใจอะ
ก็เลยเปลี่ยนที่นอนนะคะมันก็ หลับได้ถึงเช้า
สามทุ่มครึ่งโดยประมาณค่ะ มันก็เป็นช่วงเวลาที่
เราอะกลับเพิ่งกลับมาถึงห้อง

น้องก็ คือห้องมันเป็น
ซีรีส์ ที่ คือตามญี่ปุ่นนะ

อยู่ขวามือ แล้วมันก็จะเป็นเตียง

บอกว่าตาหรือเตา
อะไรเงี้ยนะคะตาหรือเต่าอะไรไม่รู้นะแล้ว พูดอยู่ เราเคยใช้ว่า
เราก็ถามไปเลยเออเขา เต่าลูกอะไรลูก
ถามไปเรื่อยๆจน เขากลัว
ว่า มันก็พูดว่าเต่าอีก เขาพูดว่าเต่าเอง

คือห้องนอนที่โรงแรมที่เช่าที่จองค่ะ

รู้สึกนอนแล้วมันมันหลับไม่ได้มันรู้สึกหลับ
ก็เลยเปลี่ยนที่นอนแล้วตอนนั้นก็ หลับได้ถึงเช้า
แล้วหลังจากที่เกิดเจอเหตุการณ์นี่คือยังพักอยู่ที่ห้องนั้นไหมคะหรือว่าเปลี่ยนโรงแรม
อยู่ค่ะ อยู่จองไปแล้วเก้าคืนก็เลยต้อง อยู่ยาวอ๋อ
แต่เรามาเจอคืนแรกแต่ลูกอะเจอคืนที่เจ็ด เจ็ด หรือแปดแล้วหลัง จากนี้
แล้วหลังหลังจากนี้ได้ได้เจออีกไหมคะน้องได้เจออะไรอีกไหม ไม่นะ ไม่เจอค่ะไม่มี ไม่เลย
เราอ่านคอมเมนต์อะคอมเมนต์ก็เขียนกันเยอะมากเลยว่า กับปักกับปะซึ่งเราไม่รู้ว่าแถว